เรื่องของเสียอ้วนก็ยังเป็นประเด็นที่คุณผู้ชมสนใจอยู่นะ

เกี่ยวกับมูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุฆ่าน้องฟอสน้องสปาย
ใช่ค่ะคือตัวเสียอ้วนกับผู้ต้องหาคนต่างเนี่ยถูกควบคุมตัวถูกดำเนินคดีแล้ว

มันก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องของความรัก
หรือว่าเรื่องของเงินที่โอนให้กับครอบครัวของน้องสปายนะ
แต่ต้องยอมรับว่ามันเป็นมูลเหตุแห่งคดีที่คนสนใจ
ใช่ค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองก็ออกมาบอกว่า

เสียอ้วนจะโอนเงินให้กับน้องสปายและครอบครัวน้องสปายเท่าไหร่
จะเจ็ดล้านจะสี่ล้านหรือจะหนึ่งล้านบาท
มันแต่สะท้อนให้เห็นถึงมูลเหตุ
ถึงมูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุนี้ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการสรุปสำนวนคดีนะคะ
ตำรวจบอกว่าต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้รอบครอบก่อน
ทีนี้เราก็ส่งนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
คุณระวีการแก้ววิจิตรอยู่กับครอบครัวของน้องสปายมาหลายวันแล้ว
ก็ไปคุยกับคุณแม่ของน้องสปาย
พยายามจะคุยกับคุณพ่อของน้องสปาย
คุณพ่อยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรแต่วันนี้ยอมให้สัมภาษณ์แล้วนะ

เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยคนก็อยากจะรู้ว่าจะตอบว่ายังไง

ว่าโอนเงินเจ็ดล้านบาทให้กับพ่อและน้องสปาย
แล้วเพื่อนของเสียอ้วนนะฮะคุณโจ้สปอร์ตไลท์
ที่อยู่ที่ภูเก็ตเนี่ยที่เปิดเผยหลักฐานต่างเรื่องการโอนเงินเนี่ย
จะเห็นว่ามีชื่อของพ่อของน้องสปายเนี่ยได้รับเงินโอนมาเยอะที่สุด
ใช่ค่ะที่เราให้คุณผู้ชมได้ดูว่าเป็นสลิปการโอนเงินนะนะ
ที่บอกว่าเป็นหลักฐานที่เสียอ้วนเก็บเอาไว้
แล้วก็ให้เพื่อน การฟ้องร้องเรียก ทรัพย์สินคืนจากครอบครัวของน้องสปายครับ
เพราะตัวแม่เขาบอกว่าในส่วนของเขาเขาได้แค่ล้านเดียวที่เหลือเขาไม่รู้

ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะคุณระวีการนักข่าวของเรา
ก็ไปที่บ้านของแม่น้องสปายที่จังหวัดกาลสินนะคะ
ก็ไปถึงเขากำลังทำกับข้าวกันอยู่พอดี
วันนี้เนี่ยก็รู้ว่าทางตำรวจทางทนายความของครอบครัวน้องสปาย
ขอความร่วมมือแม่น้องสปายว่างดสัมภาษณ์

ใช่กลัวว่าจะเสียรูปคดี
แต่แม่ของน้องสปายก็ยอมคุยกับคุณระวีการนักข่าวของเรานะ
คุณระวีการไปบ่อยไงไปคุยกับคุณแม่ทุกวัน

ก็พูดถึงเรื่องของประเด็นเงินนะคะที่เสียอ้วน
บอกกับสื่อมวลชนเลยพูดออกมาจากปากเลยว่า
เงินให้กับครอบครัวของน้องสปายเจ็ดล้านบาทเนี่ย
คุณแม่บอกว่าก็แล้วแต่เขาค่ะ
เสียอ้วนอยากจะพูดอะไรก็เรื่องของเขาค่ะ
เพราะว่าแม่เคยชี้แจงเรื่องเงินไปหมดแล้ว

ขอให้เป็นเรื่องของการสู้คดีความกันในชั้นศาล
คุณแม่ก็บอกกับนักข่าวของเราแค่นี้นะคะ
เมื่อวานนี้ก็พยายามจะคุยกับคุณพ่อของน้องสปาย
แต่เมื่อวานคุณพ่อบอกว่าปวดหัว

แต่ว่าวันนี้อาการของคุณพ่อดีขึ้นนะคะ
คุณพ่อก็ให้สัมภาษณ์กับเราแต่คุณระวีการบอกว่า
คุณพ่อจะพูดเสียงไม่ค่อยชัดนะคะ
เพราะว่าไปผ่าตัดกล่องเสียงมา
แต่ก็ยินดีจะให้สัมภาษณ์เพราะเห็นว่าไปรอตั้งแต่เมื่อวานแล้ว

ตั้งแต่ลูกสาวเสียชีวิตไป
ยังไม่ได้สัมผัสถึงลางสังหรณ์อะไรของลูกสาวเลยนะคะ
คิดถึงลูกสาวมากจนทำให้เครียด
ก่อนหน้านี้เคยรู้มาบ้างว่าคนชื่อเสียอ้วน
เหมือนกับจะมาชอบลูกสาว
แต่ส่วนตัวพ่อไม่ได้สอบถามแม่มาก

ไม่เคยเจอหน้ามาก่อนไม่เคยคุยด้วย
เวลาโทรศัพท์มาพ่อบอกพ่อก็ไม่เคยคุยด้วยนะ
ไม่เคยมาด้วยไม่เคยมาเจอด้วย

ทำไมเสียอ้วนต้องทำกับน้องสปายแบบนี้

ส่วนยอดเงินที่ตอนแรกบอกว่าสี่ล้านบาทบ้าง
เมื่อวานเสียอ้วนบอกว่าเจ็ดล้านบาท
พ่อน้องสปายบอกว่าไม่จริงค่ะ

พ่อน้องสปายบอกว่าได้รับเงินมาแค่หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท
บัญชีธนาคารกสิกรไทยพ่อก็ยืนยันว่าไม่มี

เพราะว่าเป็นหลักฐานที่อยู่ในเรื่องของการประกอบสำนวนคดี
ให้ตำรวจไปหมดแล้วคุณพ่อบอกแบบนี้นะคะ
เมื่อวานเนี่ยเสี่ยอ้วนเขาก็บอกว่าจากสี่ล้านที่บอกเนี่ยนะมันมาเป็นเจ็ดล้านตรงนี้คุณพ่อทราบไหม พ่อไม่รู้ ไม่รู้ก็ แม่เขา
ให้ทนายหมดแล้ว แล้วมันจริง

แล้วที่ผ่านมาคือทราบไหมเรื่องการโอนเงินมาให้ลูกอะไรอย่างเงี้ย พ่อก็

ล้านเจ็ดแสนเท่านั้น

เรื่องที่มันจริงก็พูดมา หลักฐานก็พ่อกับแม่ไม่มีกสิกรไทยสักอย่าง
มีแค่อาธนชาติที่โอนมาให้แค่นั้นนะ
นี่ค่ะคุณพ่อผ่าตัดกล่องเสียงมานะคะเสียงก็เลยไม่ค่อยชัดแบบนี้นะคะเสียงแหบหน่อย
แต่พ่อบอกว่าล้านเจ็ดแสนใช่แต่แม่บอกว่าล้านหนึ่ง
แม่บอกว่าล้านหนึ่ง ทีนี้สลิปการโอนเงินต่างที่เพื่อนของเสียอ้วนเอามาเปิดเผย
บอกว่าเนี่ยเสียอ้วนส่งให้ทนายความเอาไว้เตรียมจะฟ้องร้องเนี่ย
มันจะมีทั้งแผ่นสลิปที่เป็นของแบงค์ธนชาติ ค่ะ
ที่แม่กับพ่อของน้องสปายบอกว่าอ่าเนี่ยบัญชีธนชาติเนี่ยเขามี
แต่ถ้าเป็นสลิปแผ่นที่เป็นสลิปของแบงค์กสิกรไทยเนี่ย
ที่บ้านเขาไม่มีแบงก์กสิกรไทยไม่เคยเปิดไว้เลยนะ ใช่ค่ะเขายืนยันแบบนี้ค่ะ
แต่ในสลิปการโอนเงินเนี่ยของใบสีเขียวที่เป็นแบงก์กสิกรไทยเนี่ย
จะระบุชื่อการโอนเงินให้กับนางสาวปวีนา ก็คือชื่อน้องสปาย
ซึ่งตรงนี้เราไม่รู้ว่าน้องสปายมีบัญชีนี้หรือไม่มีอะไรยังไง
แต่เอาเป็นว่าพ่อบอกว่าได้มาล้านเจ็ด แม่บอกว่าได้มาหนึ่งล้านบาท
มันยังไม่ตรงกัน คือไอ้เรื่องเงินทั้งหมดที่เสียอ้วน ค่ะ
บอกว่าแม้ตอนนี้จะถูกดำเนินคดีติดคุกก็จะฟ้องร้องเนี่ย
ทนายเดชาบอกว่าถ้าจะบอกว่ามันจะไม่มีส่วนทำให้เกิดประโยชน์อะไรกับทางเสียอ้วนเสียทีเดียวเนี่ย
มันก็ไม่เชิง เพราะมันอาจจะทำให้ ข้อหาที่หนักถึงขั้นประหารชีวิต ค่ะ
อาจจะลดลงมาเหลือจำคุกตลอดชีวิตหรือว่ามีโทษน้อยกว่านั้นในการแค่จำคุก
เพราะเงินเจ็ดล้านถ้าเสียอ้วนบอกว่าเป็นอย่างนั้นจริงนะ มันอาจจะไม่เข้าข่ายให้โดยเสน่หา
เพราะมันมากมากซะจนเสียอ้วนอาจจะพยายามต่อสู้ที่ว่าถูกหลอกให้โอนไปเยอะขนาดนี้
แล้วไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการก็เลยเป็นเหตุแห่งการบันดาลโทษะอะไรประมาณอย่างนี้
อันนี้ทนายเดชาเขาให้มุมมองนะว่าเสียอ้วนกำลังพยายามจะต่อสู้แบบนี้หรือเปล่า
พยายามที่จะแบบให้เห็นว่าเฮ้ยผมโอนไปเนี่ยตั้งเจ็ดล้านเนี่ยเพราะผมถูกหลอกให้โอน
เพราะเขาบอกผมว่าจะอย่างนั้นจะอย่างนี้จะอย่างนั้นผมถึงก่อเหตุไง
ต้องมีหลักฐานว่ามีการสัญญิงสัญญาอะไรกับทางครอบครัวของน้องสปาย
สัญญาว่าจะได้อย่างนี้ต่อเมื่อเสียอ้วนโอนเงินมาแบบนี้
มันก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นข้อต่อสู้ได้ขนาดไหนนะ
ซึ่งคุณเขียนมาสอนจำได้ไหมวันที่พบตรแถลงข่าววันแรก

พบตรบอกว่าทั้งหมดมันอยู่ในสำนวนคดีแล้ว

นั่นหมายความว่าเขาอาจจะสอบปากคำหรือว่าให้ข้อมูลกันไปหมดแล้วไง อืม
แต่ในเรื่องของทรัพย์สินที่โอนไป

เป็นสิ่งที่เสียอ้วนเขาบอกว่าเขาคุยกับทนายความคนสนิทของเขา

ก่อนที่จะมาก่อเหตุยิงน้องฟอสน้องสปาย
ตัวมานานแล้วที่จะมีการฟ้องร้องครอบครัวของน้องสปายเพื่อเรียกเอาทรัพย์สินคืน
เพราะว่าเหมือนกับอกหักให้เงินไปแล้วก็ไม่ได้แต่งงานกันอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่ว่าในมุมเรื่องของการฆ่าคนตายเนี่ยค่ะ
มันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ ใช่นะคะ คืออันนี้ยังไงมันผิดอยู่แล้วล่ะไม่รู้ว่าทำไมคุณถึงเปลี่ยนผงเปลี่ยนแผนมา
ฆ่าเขาตายสองคนเนี่ยอันนี้ยังไงก็ผิดอยู่แล้ว ทีนี้เราก็ไปคุยกับคุณยายของน้องสปายด้วยนะคะ คุณยายวันนาอายุห้าสิบเจ็ดปีนะคะคุณยายบอกว่าก็ ครับ
น้องสปายมาตั้งแต่เด็กอะค่ะ ถ้ามีโอกาสเจอเสียอ้วนอยากจะถามเลยว่าฆ่าน้องสปายทำไม
ทุกวันนี้คิดถึงน้องสปายตลอดเวลาแล้วก็ขอให้หลานไปสู่สุขติค่ะ
บอกให้หลานนำตลอด อืมนำเอาให้ได้บ่ต้องปล่อย
มาฆ่าเฮ็ดหยังส่ำคนตัวน้อยน้อยส่ำนี้
มีหยังเป็นหยังบ่เว้ากัน อืม เป็นหยังมาฆ่าเอาโลด ค่ะ
ใจดำอำมหิตถามฆ่าน้องเฮ็ดหยัง ฆ่าน้อง
เรื่องใดมีเรื่องใดเป็นอย่างมาคุยกันสักก่อน
เป็นหยังจั่งฆ่า อยากถามว่าจั่งซี้ยาย
ก็บ่ฮู้ว่าหลานไปเฮ็ดงานนำผู้นี้เด้ฮู้แต่
อ้วน อืม ทุกวันนี้ยังคิดถึงหลาน คิดถึงคิดถึง คิดถึง ว่าเขายัง
กอยู่ ฆ่าเขาทำไม มีอะไรทำไมไม่มาพูดกันที่บ้าน
อ่า รักกันชอบกันทำไมไม่มาที่บ้าน
มาพูดกับพ่อกับแม่ไปเกิดศาสตร์ใหม่
ไปพุ่นละไปเป็นนางฟ้านางสวรรค์ตัวน้อยๆเทิงฟ้าพุ่นละ
ว่าน้องสปายนี่คือสิ
คือสิเกิดมาส่ำนี้มามาฮักมาแพง
ส่ำนี้ให้ความฮักความแพงส่ำนี้บ่ จั่งไปไว
ทีนี้มาดูในมุมครอบครัวของน้องฟอสบ้าง
สิ่งที่ครอบครัวของน้องฟอสยังติดใจมากที่สุดในขณะนี้ก็คือ
ทำไมลูกชายของเขาต้องมาโดนหางเลข
มารับเคราะห์รับกรรมถูกยิงตายไปด้วย
คือคุณแม่ของน้องฟอสเนี่ยก็บอกว่าอยากจะถามเสียอ้วนเหลือเกินเนี่ยนะ
เพราะทุกคนก็รู้ว่าน้องฟอสเป็นผู้ชายที่ไม่ได้รักผู้หญิง
เป็นผู้ชายรักผู้ชายแล้วก็สนิทกับน้องสปายมาตั้งแต่แบบเด็กอะ
ไปไหนไปด้วยกันสนิทด้วยกันไม่ได้เชิงชู้สาว
เนี่ยฮะอย่างภาพที่ครอบครัวเขาเปิดเผยมาตลอด
ว่าแต่งตัวเป็นผู้หญิงเวลามีกิจกรรมมีรำมีอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ในมุมของเสียอ้วนเนี่ยมีเพื่อนที่ใกล้ชิดกับน้องสปาย
เขาให้ข้อมูลล่าสุดกับไทยรัฐออนไลน์ บอกว่าความจริงแล้วมันไม่ใช่ชู้สาว
ฟอสกับสปายเขารักกันจริง เขาแอบคบกันแล้วเสียอ้วนจับได้
มีรายงานข่าวว่าเสียอ้วนเนี่ย ไม่ไว้ใจฟอส
ถึงขั้นที่เคยลองให้คนไปแกล้งคุยแกล้งตีสนิทกับฟอสนะ
ให้ผู้ชายไปลองแกล้งคุยแกล้งตีสนิทซึ่งฟอสเนี่ยไม่สนใจเลย
ไม่สนใจผู้ชายเลย แล้วเสียอ้วนก็ไปเห็นภาพต่างที่
น้องฟอสกับน้องสปายถ่ายคู่กัน ใช่เหมือนกับมีเกือบจะหอมแก้มกัน
ถ่ายภาพคู่กันเสียอ้วนบอกว่าเป็นภาพบาดใจจริงภาพเหล่านั้น ถูกต้อง
จนกระทั่งส่งนายสายันไปตีสนิทกับเพื่อนของน้องฟอสน้องสปายแล้วไปเที่ยวรวมกลุ่มด้วยกัน
แล้วนายสายันก็รายงานมาให้เสียอ้วนรู้ว่าโอ้โหเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันเขาแบบนั้นแบบนี้แบบนี้
เขานอนห้องเดียวกัน เนี่ยก็เลยทำให้ในมุมของเสียอ้วนเนี่ย ไม่เชื่อใจฟอส ใช่
ก็ภาพเหล่านี้นะคะภาพถ่ายที่น้องฟอสน้องสปายถ่ายคู่กัน
แต่ทางฝั่งของคุณแม่แล้วก็ครอบครัวของน้องฟอสยืนยันยืนยันว่ายังไงก็ไม่ใช่

คุณยายของน้องฟอสกับคุณยายของน้องสปายเป็นพี่น้องกันนะคะ ครับ
ทำให้ครอบครัวของน้องฟอสถึงติดใจว่าทำไมลูกชายเขาต้องโดนไปด้วย ค่ะ
วันนี้แม่ของน้องฟอสนะครับที่ทีมข่าวของเราได้ไปพูดคุยที่บ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ของน้องฟอสเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
ไอ้ปมปัญหาเรื่องเงินตามที่เป็นข่าวออกมาเนี่ยนะจะสี่ล้านเจ็ดล้านหรือว่าจะเท่าไหร่เนี่ย
แม่ไม่รู้ปัญหามาก่อน แต่ก็มองว่ามันอาจเป็นมูลเหตุที่ทำให้เสียอ้วนมาลงมือฆ่าน้องทั้งสองคน
ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องมาจากความหึงหวงซึ่งไม่ทราบว่าคนของเสียอ้วนที่สะกดรอยตามน้องฟอส
จะไปเล่าให้เสียอ้วนฟังแบบไหนยังไงบ้าง แล้วก็เล่าเรื่องไหนบ้าง
แต่ในส่วนความสัมพันธ์ระหว่างน้องสปายและเสียอ้วน แม่เคยรู้จากฟอสที่มาเล่าให้แม่ฟังว่า
มีเสียมาติดพันธุ์สปายก็แค่นั้น
แม่ว่ามันก็ไม่น่าสงสัยอะไรนะเพราะถ้าเสียเขามีหลักฐานจริง
แม่น้องสปายก็น่าจะเป็นคนรู้ดีที่สุด ก็น่าจะเป็นทั้งเงินแล้วก็ เสียกับแม่เขาอะจะคุยอะไรกันไหมเราก็ไม่ทราบใช่ไหม
ว่าในเรื่องนี้มันมายังไงแต่แม่ว่าเสียเขาเคยลำบากเงินทุกบาทสตางค์เขาก็ต้อง เสียดายของเขา เสียเนี่ยทั้งโกรธทั้งแค้นทั้งทุกอย่าง
แล้วพอมาเห็นฟอร์สอยู่ด้วยแม่ว่า
ฟอสอยู่กับสปายพอดีถ้ายิงสปายแล้วทำไม ถ้าฟอสให้ปากคำหรืออะไรยังไงเสียเขาก็ คงต้องคิดในจุดนี้ด้วย
ฟอสเขาก็จะพูดบอกว่าน้องสปายอะมีเสียมาชอบเขาก็จะสบายแล้วนะแม่ น้องเขาก็จะพูดแค่นี้
ทีนี้มันมีกระแสข่าวไงคุณเขียนมาสอน
บอกว่าเนี่ยทางแม่น้องฟอสครอบครัวน้องฟอสบอกว่าพอกันทีนะตัดขาดกันตัดขาดความสัมพันธ์กันแล้วแล้วกัน

ตัดญาติขาดมิตรเลยยิ่งมารู้มูลเหตุว่าโอ้นี่รับเงินรับทองจากเสียอ้วนเข้ามาเยอะแยะจนนำไปสู่การฆ่ากันตายเนี่ย
แม่น้องฟอสได้ชี้แจงถึงประเด็นนี้นะครับยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะครับทั้งสองครอบครัวคือครอบครัวของน้องฟอสและครอบครัวของน้องสปายยังติดต่อกันยังให้กำลังใจกันยังพูดคุยเรื่องคดีความกันในฐานะที่เป็นครอบครัวที่ต่างก็สูญเสียเหมือนกัน
ต่างคนต่างสูญเสีย มันไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างกันเลย
ทางนู้นราชการท่านติดต่อมาอะไรแม่น้องสปายก็บอก
ก็ไม่ได้มีอะไรกันหรือว่าตัดญาติตัดพี่ตัดน้อง
ความหมายที่แม่พูดว่าต่างคนต่างอยู่
ถ้าภาษาอีสานนะต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำมาหากิน
แต่ถ้าภาษาไทยเขาจะบอกว่าเราเคยใช้ชีวิตยังไง

หลายคนได้ยินตอนแรกอาจจะไปเข้าใจผิดคุณแม่บอก

ก็ต้องต่างคนต่างทำมาหากินกันไป
มีข้อมูลจากคุณยายของน้องฟอสน่าสนใจนะคะ
คุณยายทองหล่อชมพูพื้นอายุแปดสิบหกแล้วอะค่ะ

ยายบอกว่าพอรู้ว่าตำรวจจะนำตัวเสียอ้วน

คุณยายอยากไปนะอยากจะไปดูหน้าเสียอ้วน
แต่คุณยายเดินไม่ค่อยสะดวกอะค่ะอายุเยอะแล้ว

ใช่ก็เลยไม่ได้ไปแต่คุณยายบอกแบบนี้ค่ะ
คุณยายบอกว่าคือสงสัยว่าทำไมเสียอ้วน
ต้องก่อเหตุยิงน้องฟอสด้วย
คุณยายเลยคาดว่าน่าจะหึงหวงแหละ
แต่มันน่าแปลกเพราะว่าน้องฟอสเคยบอกคุณยาย
ว่าเสียอ้วนเขาดีกับฟอสมากนะยาย

เสียอ้วนเขารักสปายมาก
มีเงินเท่าไหร่เสียอ้วนให้สปายหมดเลย
เนี่ยน้องฟอสบอกกับคุณยายแบบนี้
ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างน้องสปายกับน้องฟอส
คุณยายยืนยันว่าเขารักกันแบบเพื่อน

แล้วน้องฟอสมีใจเป็นผู้หญิงตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
รักสวยรักงามชอบใส่กระโปรงชอบใส่รองเท้าส้นสูง
จนวันนี้ยังคิดถึงน้องฟอสมาก
เสียดายเขากำลังโตมีอนาคตไกล
สูญเสียหลานคนนี้ไปคุณยายบอกเสียใจมากจริงๆค่ะ ก็คิดถึงหลานมาก
เป็นคนดีนะ เออเรื่องง่ายอะไรนี่ยายกินข้าวไหมกินข้าวหรือยังตอนสวยตอน ค่ำเป็นคนผู้หญิงตุ้งติ้งซื้ออะไรมาก็แบบตุ้งติ้งจัดเหมือนผู้หญิงอะ อืม เสียดายมาก เขาก็มาหากันตั้งแต่เล็กๆนะ
มีงานอะไรเขาก็มาเรียกกันไป
งานนั่นงานนี้ไปเต้นรำที่นั่นที่นี่ไปไหมเขา

เขาก็อยากไปเขาอยากไปดูหน้ามัน
มันฆ่าได้ยังไงฆ่าไอ้ฟอสได้ยังไง

ถ้าไปได้อยากตบหน้ามันสักทีหนึ่ง
มันทำให้น้องทำไมทำทำไม
จงจงใจหรือเหตุบังเอิญ
ก็มันเห็นอยู่ด้วยกันมันจะคิดไปต่างนานา
แบบว่ามันไม่ใช่เพี้ยนแล้วอะไรมันจะคิดไปอย่างนี้
ถ้ากูจะฆ่ากูจะฆ่าทั้งหมดมันจะคิดอย่างนี้เลย อืม
คุณยายบอกอยากจะตบหน้ามันสักทีหนึ่งอย่างนี้ค่ะ
คือการแถลงข่าวของตำรวจเองก็ยังไม่ได้บอกเรื่องมูลเหตุ
เป็นที่ ชัดเจน นะฮะตัวเสียอ้วนที่ให้สัมภาษณ์ ใช่ ค่ะ
กับสื่อสั้นก็บอกแค่เรื่องการโอนเงินกับปืนไม่ลั่น
ใช่แล้วบอกว่าเสียใจเสียใจแค่นี้ค่ะคือสิ่งที่เสียอ้วนบอกนะคะ

ต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้รัดกลุ่ม

ยังไม่สรุปสำนวนสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ย
เพื่อที่จะสะท้อนให้เห็นถึงมูลเหตุจูงใจเท่านั้น
ว่าทำไมเสียอ้วนถึงก่อเหตุนี้นะคะ
แล้วเสียอ้วนจะเอาไอ้พวกมูลเหตุพวกนี้ไปต่อสู้คดีอะไรหรือเปล่า
แต่ที่แน่นอนนะขณะนี้คือเสียอ้วนกับพวกทั้งบงการแล้วก็ฆ่าทั้งสองคนอย่างอุกอาจนะครับ